ทำไมมันมีอุจจาระอยู่หน้าบ้านทุกเช้าเลย
หลายเดือนแล้วติดกล้องวงจรปิดมันซะเลย

ผู้หญิงคนนี้สวมเสื้อสีชมพู

แล้วก็นั่งอุจจาระอุจจาระ

ก็เอาสายยางที่หน้าบ้านนั่นแหละ
ฉีดน้ำล้างนะครับล้างก้น

เราไปหาพี่สมยศภูลขวัญครับเป็นเจ้าของบ้าน
เล่าบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนะ
จะออกไปจากบ้านทีไรเจอกองอุจจาระทุกที
ตอนแรกคิดว่าของหมา
ไม่ใช่ครับพอมาปลายเดือนกรกฎาคมนะครับ
จนถึงวันที่เจ็ดสิงหาเจอทุกวัน
เจอทุกวันไม่ใช่หมาแล้วติดกล้องเลยครับ

พอสิบสิงหาคมสองวันเจอจริง
ผู้หญิงคนนี้มาทำแบบนี้
ทุกวันไปถามชาวบ้าน
พี่สมยศบอกว่าอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ตัวหญิงเล่ร่อนคนนี้ไปดูแลหน่อยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
เฉพาะบ้านพี่เขาเป็นสิบครั้งแล้วครับเจออุจจาระหน้าบ้านทุกเช้าเลยครับ